ราชบุรีเขาก็มีเหมือนกันมาเป็นหนังเลยไม่ใช่หนังธรรมดาหนัง
ไอ้เจ้าขาวเอ้ยทำไมเจ้าถึงได้จับไอ้เจ้าดำมันมาอีลุงตุงหนังเหมือนข้าวตังติดหม้ออย่างนั้นเหรอ
วะฮะรู้ไหมว่าตอนนี้ประเทศเราเนี่ยเกิดวิกฤตอะไรขึ้นยังมา
เล่นไล่จับกันอยู่ได้ รู้ครับพระอาจารย์ ผมเนี่ยได้
ฟังข่าวท่านผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีท่านประกาศว่าตอนนี้กำลังเกิดวิกฤตไวรัสโควิด สิบเก้า กำลังระบาด
หนังใหญ่ไหมคะ นี่แหละค่ะหนังใหญ่หนังใหญ่ที่ว่านี่หมายถึงการเชิดหนังใหญ่เลยนะคะ ใหญ่จริง ครับ
ลังการงานสร้างค่ะสุดยอดมากๆเลยและที่เห็นอยู่นะคุณผู้ชมคือผลงานของทางจังหวัดราชบุรีเขา
ทางกระทรวงวัฒนธรรมนะคะโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดราชบุรี
เขาร่วมกันสืบสารศิลปะวัฒนธรรมไทยหนังใหญ่กับวัดขนอนเพราะว่าที่ราชบุรีเนี่ย
หนังใหญ่วัดขนอนเขาโด่งดังแล้วก็ขึ้นชื่อมากก็เลยมีการจัดทำเป็นคลิปวิดี
เชิดหนังใหญ่ชุดต้านภัยโควิด สิบเก้า ขึ้นมาแล้วคุณดูเห็นไหมตัวละครต้องทำยังไง
แล้วใช้ชื่อตอนนี้ว่าจับลิงหัวค่ำหลายคนคุ้นเคยกับตอนจับลิงหัวค่ำกันดีนะคะ
แต่ว่าเรื่องราวในนี้มีการดัดแปลงนิดนึง
คือเป็นการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนชาวจังหวัดราชบุรี

ฉากที่เราให้ดูเนี่ยคุณเมื่อสักครู่นี้นะ
อันนี้คือเขากำลังทำอยู่แล้วก็มีการอัดคลิปวิดีโอแบบนี้
ดนตรีเอ่ยคนเชิดเอ่ยก็ต้องสวมหน้ากากอนามัยด้วยนะคะ
แต่ฉากที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้
มันคือฉากที่ลิงขาวกับลิงดำเกิดการทะเลาะกัน

แล้วในบทพูดบอกว่าลิงดำไปกินสมุนไพรจนเมา

แต่ไปชักชวนเพื่อนลิงเล็กลิงน้อยมานั่งกินด้วยกัน
มันอาจจะเกิดเรื่องของการติดเชื้อโควิดสิบเก้าติดต่อกันได้
ไอ้ลิงดำนี่มันฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉิน
เห็นไหมล่ะแล้วในบทก็จะมีตอนที่พระฤษีให้การสั่งสอนด้วย
สั่งสอนเกี่ยวกับการป้องกันการติดเชื้อโควิดนะ
อย่างเช่นจะต้องสวมหน้ากากอนามัยนะ
การเดินการนั่งให้อยู่ห่างกัน หนึ่งถึงสอง เมตร หรือจะเป็นการ
กันบุคคลที่ติดเชื้อหรือออกนอกสถานที่กักกัน สิบสี่ วันก็คือให้ดูแลตัวเองเนี่ยแหละค่ะอยู่ในบ้านหรือว่าใครที่มีความเสี่ยงก็ต้องกักตัวเองอยู่ในบ้านก่อนนะคะ
ตรงนี้เป็นเนื้อหาที่ตรงตามมาตรการที่ทางรัฐออกมา
ขอความร่วมมือแล้วก็ให้ความรู้กับประชาชน
แต่เป็นเหมือนแบบสื่อการให้ความรู้อีกรูปแบบหนึ่ง

ทั้งผู้ที่ริเริ่มคิดแล้วก็ผู้ที่มีส่วนร่วมในการ
จัดทำการแสดงหนังใหญ่ชุดนี้นะคะสุดยอดจริง
เป็นไอเดียดีที่ได้เป็นการสืบสารศิลปะวัฒนธรรมด้วยนะ
ในช่วงแบบนี้นะในช่วงที่เฮ้ยประเพณีสงกราน
อาจจะถูกงดไปบ้างแต่เราได้เห็นการสืบสารศิลปะวัฒนธรรม
ที่มันผสมผสานกับเรื่องราวที่มันทันท่วงทันเหตุการณ์แบบนี้